ไปศรีสะเกดก่อนคราวนี้โหดจริง
วัยรุ่นนะครับดักทำร้ายอริต่างหมู่บ้าน
บนี่เขาบอกว่ามีเอาปืนจ่อหัวด้วยยังยัง
ไม่หมดนะเอาปืนจ่อหัวเสร็จมึง
คานกลับบ้านเลยนะ เฮ้ย ไว้ชีวิตผมพี่ผมไม่ทำ ไม่ งตัวเองก่อนไหมมึง กูบอกแล้ว เพื่อนมึงเยอะไอ้ ฟั เรียกเพื่อนมึงมาเลย มาเลย เมาไงวะ
เฮ้ยนี่ใครวะนี่ใครวะ เฮ้ยดูหน้า ไปกูใช่ไหม
กูยิงมึง กูให้ ผ่านไป
มึงลุกขึ้น เดินไปดิ คานไป
เดี๋ยวสูบอยู่ มึงห้าวเหรอ ดูไว้แบบเกิด ไปจับซี่
เลยดิ เดี๋ยว เดินไป มึงเดินไปเดี๋ยวแทงโคเลย

มึงเก่งเหรอ มึงเก่งเหรอ คุณผู้ชมดูเท่านี้พอนะเพราะว่า

ครับแล้วดูความห้าวความโหด
เป็นยังไงฮะนี่คุณผู้ชมกลุ่มวัยรุ่นรุมทำร้ายน้อง
ผู้ชายคนนี้อายุสิบเจ็ดปีเขา
ทำร้ายผู้ชายคนนี้อย่างป่าเถื่อน

จากสีขาวกลายเป็นสีเลือดแสดง
ว่ามันโชคไปหมด คือระหว่างที่

หลังนะแล้วบอกว่าเฮ้ยนี่รอยกูนี่กูฟันเอง
กับมือเลย อวดกันสิดอม เหมือนอวดกันเหรอ

ผมบอกว่าป่าเถื่อนคนได้รับบาดเจ็บ
วิงวอนนะหยุดเถอะครับหยุดเถอะครับนะฮะ

ผมไม่ได้ทำแต่ว่าวัยรุ่นเจ้า

ทำร้ายต่อเหมือนเป็นเรื่องสนุกสนาน คุณผู้ชม

บ้านหนองอารีตะบนไพรบึง

ตุลาคมที่ผ่านมา คุณผู้ชมคนที่

ความเคาะร้ายของเขาหนึ่งขี่เลยบ้านมาดอม
ขี่เลยบ้านปั๊บไปเจอวัยรุ่นเจ้าถิ่น

ดักกันอยู่เขาก็เลยเร่งเครื่องหนี
สองแล้วนะที่ที่จะเคาะร้ายนะ
เข้าไปเจอซอยตันครับคุณผู้ชม
เข้าไปเจอซอยตันนะฮะ

ไปเจอผู้ชายคนนึงนั่งอยู่กระท่อมข้างทาง
กล่าวว่าพี่ครับช่วยผมหน่อยพี่ช่วยผมหน่อย

ผู้ชายคนนั้นเป็นพวกเดียวกับกลุ่มที่ไล่กระทืบเข้ามาครับ

ทำให้กลุ่มวัยรุ่นเจ้าถิ่นวิ่งตามมาแล้วทำร้ายครับ
เขากับน้องแล้วฟันแล้วแทงข้างหลังเป็นแผลลึกเลย

บอกว่าหลังเกิดเหตุพาลูกชายไปหากำนัน
กำนันรับปากบอกเดี๋ยวจะพาคู่กรณีไปเจรจากลายเกลี่ยนะ
แต่รอมาหลายวันแม่บอกเห็นยังเงียบกิ๊บอยู่เลย
ตัดสินใจพาลูกนะไปแจ้งความที่สพไพรบึงแล้วไม่
ไม่เอาระดับกำนันแล้วไม่เอาระดับผู้นำชุมชนแล้ว
ไปแจ้งความกับตำรวจและยืนยันจะเอาเรื่องให้ถึงที่สุด

หลังจากรับแจ้งความชุดสืบสวนลงพื้นที่ไปหมู่บ้าน
ที่เกิดเหตุพบวัยรุ่นนั่งรวมตัวกันเป็นแก๊งเลย

ยังไม่ทันสวัสดีตำรวจแล้วมันใส่ตีนหมาวิ่งกันหมดแล้วนะฮะ
ตามจับมาได้คนหนึ่งคือนายประจงยศศรีทอง
คนนี้ครับที่นั่งหน้าหน้าจ๋อยอยู่เนี่ย

ประจงยศศรีทองอายุยี่สิบเก้าปี

เจอยาบ้ายี่สิบเอ็ดเมตร
นี่แหละฮะจึงแจ้งข้อหาครอบครองปืน
ครอบครองยาเสพติดแล้วก็เสพยาบ้าด้วย
ส่วนจะอยู่ในแก๊งที่ทำร้ายเยาวชนอายุสิบเจ็ดหรือไม่
ต้องรอสอบปากคำผู้ได้รับบาดเจ็บอย่างละเอียดอีกครั้ง
หากพบว่าเกี่ยวข้องเดี๋ยวแจ้งข้อหาเพิ่มครับ
อ้าวถ้าได้สักคนหนึ่งแล้วแล้วถ้าใช่ในกลุ่มนั้น